ไปดูมีเรื่องกันหน้าผับที่เพชรบูรณ์นะครับ
ที่ถูกจับจ้องมากก็ตรงที่ผู้ชายต่อยหน้าผู้หญิงเลือดอาบนี่แหละครับ
นี่เพจข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์ครับนำคลิปนี้มาโพสต์บอกว่า
ทำร้ายต่อยผู้หญิงมันไม่แมนนะครับ
ลูกเพจนะครับแจ้งส่งคลิปเหตุเพื่อนถูกทำร้ายที่ผับแห่งหนึ่ง

ไม่ห้ามเท่าที่ควรฮะนะครับ
แฮชแท็กเจ้าหน้าที่ทั้งปกครองตำรวจสุ่มตรวจบ้างนะครับ
ส่วนคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียแทบจะอ่านออกอากาศไม่ได้เลยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้ามาต่อว่าผู้ชายที่ต่อยผู้หญิงนะครับ
โอ้โหแล้วก็มีการตำหนิกาดของผับนะครับ
ที่ไม่มีใครเข้าไปห้ามปรามเหตุการณ์นี้
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายนะครับ
เธอเล่าบอกว่าคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเธอไปเที่ยวกับสามีกับรุ่นน้อง เจ็ดแปด คน
ผับแห่งหนึ่งในเมืองเพชรชบูรณ์ครับ
แล้วก็เกิดเข้าใจผิดกับอีกกลุ่มนึงนะนะครับ
จนมีการพูดคุยเคลียร์ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
แต่พอผับเลิกครับเธอกับสามีเดินออกมา
ชายชะกันสี่ห้าคนมารุมทำร้ายสามีเธอ
เธอเห็นก็เข้าไปห้ามแต่ก็ถูกต่อยหลายครั้งนะครับ
มารู้ทีหลังว่าเป็นทหารนะครับแล้วมักจะมีเรื่องเป็นประจำเลยนะครับ
ส่วนอีกคนเป็นตำรวจมาขยุ่มหัวเธอนะครับ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นไปในคลิปเมื่อสักครู่
หลังเกิดเหตุนะครับพาสามีไปโรงพยาบาล
สามีเนี่ยคิ้วแตกเย็บไปหกเข็มตาบวมปวดหัวเข่า
ส่วนเธอก็ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำที่แขนหน้าข้อมือ

ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพเมืองเพชรบูรณ์ครับ
ตำรวจบอกให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก่อนนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลจะแจ้งให้ตำรวจทราบอีกครั้ง

เพื่อตามตัวคนร้ายมาสอบสวนข้อเท็จจริง

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ระบุว่า
เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าเป็นการทะเลาะวิวาทกันนอกสถานให้บริการ
แล้วก็เป็นเวลาที่สถานบริการปิดแล้ว
สั่งการให้ฝ่ายปกครองออกไปตรวจสอบอย่างเข้มงวดครับ

ถ้าฝ่าฝืนจะสั่งปิดทันทีครับ